ข่าวของทีมชาติไทยนะครับต่อเนื่องเป็นรายวัน
แต่ว่าก็ยังมีข่าวจากสื่อต่างประเทศ
มาสอบถามพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนา
หมายต่อไปในชีวิตแล้วก็มองถึงเรื่องของทีมชาติไทยด้วยหลังจากนี้นะครับเป้าหมายหลักก็คือพี่ซิโก้บอกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเกมในอาเซียนเนี่ยไทยแสดงให้เห็นแล้วว่าเหนือกว่า ทุกๆชาติอ่าอยากจะติดหนึ่งในสิบของเอเชียให้ได้ ครับ แล้วก็มองข้ามไปแล้วด้วย
แต่ว่าในช่วงปีหน้าเนี่ยโปรแกรมก็ยังมีโปรแกรมให้เก็บคะแนนในเกมฟุตบอลโลกรอบคันเลือก
ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งรายการที่เราจะมีคะแนนหลักจากการเล่นในรายการนี้ครับ
ก็รายงานว่าไปสัมภาษณ์พี่ซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองนะครับเกี่ยวกับอนาคตของฟุตบอลไทย
ซิโก้ก็บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าวัดในอาเซียนก็เป็นเบอร์หนึ่งแล้ว
ไม่ต้องห่วงเรื่องของฝีเท้าถึงแม้อันดับโลกจะยังเป็นรองบางทีมอยู่
แต่ว่าการก้าวขึ้นไปติดท็อปของเอเชียนะครับใน หนึ่งถึงสิบ เนี่ยตอนนี้โอกาสนั้นน่าจะเป็นโอกาสสำคัญกว่า
เพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับสิบเก้าของเอเชียซึ่งไม่ไกลเกินฝันนะครับ
แล้วก็นั่นคือฝันสูงสุดของซิโก้โดยเฉพาะการเป็นแชมป์เอเชียนคลับด้วยนะครับ
ซึ่งไทยเรานั้นก็ยังอยู่ในเส้นทางนะครับกับเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
เดี๋ยวจะกลับมาแข่งกันในปีหน้าในรอบสุดท้ายของโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนี่แหละ
เราก็จะได้แสดงศักยภาพของเราในระดับเอเชียว่าเรานั้นอยู่ในจุดไหนนะครับ
นอกจากนี้นะครับซิโก้ยังยอมรับว่าแม้ว่าไทยจะมีเทคนิคที่ดี แต่ก็ยังต้องเรียนรู้อีกมากนะครับ
อย่างเช่นในการเจอกับญี่ปุ่นที่มีมาตรฐานสูงกว่า
ซึ่งตัวเขาเองก็พยายามที่จะปรับสไตล์การเล่นให้เหมาะกับรูปร่างของนักเตะไทย
ด้วยการเน้นการออกบอลเร็วนั่นเอง
ในการฝึกซ้อมนะครับเมื่อวานนี้ประทุมชูทองกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ
เหลือเพียงแค่ธีรทรบุญมาทันคนเดียวที่ยังซ้อมไม่ได้กล้ามเนื้อตึง
ขณะที่ชนะทิพย์สงกระสินนะครับมั่นใจว่าจะรับมือกับแรงกดดันของกองเชียร์จากพม่าใน
เกมแรกวันที่สี่ธันวาคมนี้ได้แบบไม่มีปัญหาครับ เรา
ผ่านเกมแบบนี้มาเยอะแล้วมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบ
เราจะทำไงได้ให้แบบกองเชียร์เขาเงียบนั่นเราต้องเหมือนแบบใจ
เย็นๆเหมือนแบบให้ความกดดันมาอยู่ทีมเขาเพราะว่าพม่าเขาเหมือนแบบเขาจะเป็นบอลที่แบบ โฮเกมไม่เก่งอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้าง
Attack อย่างเดียวมากกว่าวิ่งสู้ฟัดอะไรเงี้ยเราต้องแบบเล่นแบบรัดกุม
ก็เตรียมเชียร์กันได้นะครับไทยจะเจอกับพม่าวันที่สี่ธันวาคมส่วนนี้ ร่วมเชียร์กันตั้งแต่ตอนนี้เลยด้วยกัน
หยิบมือถือขึ้นมาคุณผู้ชมครับนี่คือ ไลน์ นะครับ ไลน์
อย่างเป็นทางการของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเขาเปิดตัวสติ๊กเก
มีเจ็ดนักเตะดาวเด่นของทีมชาติไทยนะครับอย่างเมซิเจชนาธิปสรงกระสินธ์รวมถึงโคซิโก
มาทำเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้โอ้โหน่ารักนะ
คือเห็นแล้วเนี่ยผมว่าหลายคนก็อมยิ้มอะนะเห็นในภาพนี้ก็น่าจะ
หยิบโหลดกันได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันไลน์
ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ฟรีนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
ผ่านทาง ไลน์ Sticker Shop เพียงแค่ add เป็นเพื่อนกับแอดช้างศึก
ลองเสิร์ชดูแล้วก็จะเจอนะครับ ครับผมว่าเข้าไปถ้าเป็นพวกโหมดสติ๊กเกอร์ฟรีเนี่ย
ก็น่าจะเห็นอยู่แล้วแหละ ครับเพราะว่าตอนนี้หลายคนน่าจะติดตามกันโอ้โหดู น่าจะเจอ
คนอื่นนี่พอไหวนะครับเกือกฤทธินี่น่ารักเลย
ครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าสติ๊กเกอร์ตัวไหนจะฮิตฮอตที่สุดนะ

ส่วนการจำหน่ายบัตรรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ
ไทยจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับพม่าในวันที่ แปด ธันวาคมนี้เนี่ย
ปรากฏว่าการจำหน่ายบัตรทางไทยทิเก็ตเมเจอร์เมื่อวานนี้

ส่วนโซนอื่นเนี่ยยังเหลือประมาณ ห้าพัน ใบครับ
ซึ่งแฟนบอลที่สนใจก็สามารถหาซื้อบัตรได้
ในราคา หนึ่งร้อย ไปจนถึงแพงสุดก็ หกร้อย บาทครับ
กลางทีมชาติฟิลิปปินส์ที่มีหน้าตาคล้ายกับ

แล้วเขาบอกว่าเจอแล้วนะครับ
เหมือนกับพี่ชายที่พัดพลาดกันมา

นัดแรกวันที่ สี่ สาม ธันวาคมก่อนนะครับ

แล้วก็สี่ธันวาไทยจะบุกไปเยือนพม่าก่อน
จากนั้นนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับอีกนัดหนึ่งกลับมาวันที่เจ็ดเวียดนาม

และก็ไทยจะกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน

รวมถึงในรอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับ